คนนี้รักไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่

งอนแฟนตัวเองมีน้อยใจกันอยู่บ้างเหมือนกัน

นิกกี้เขาก็ล้วงความลับเก่งไงนะคะเออนะฮะ
กันไปล้วงกันมาบอกว่ามีมุมที่งอนกับจันจิเหมือนกันนะ
ด้วยความที่ตามใจแฟนตลอดนะแต่ก็ไม่ได้เก็บเรื่องที่งอนมาคิดเล็กคิดน้อยหรอกค่ะ
ฉันกำลังงอนเธอเธอต้องง้อฉันนะ
สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นจันจิเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนงอนอะไรค่ะ
ส่วนโอ้เองก็บอกว่าบางทีงอนก็ลืมเหมือนกันนะพี่ว่างอนอะไรไป
เดี๋ยวไปฟังเสียงมาริโอกันหน่อยค่ะ

เราก็ไม่บอกแต่ก็คือถ้าถึงจุดแล้วก็ต้องบอก
เก็บไปถึงถึงแบบมันมีหมดเขตอะไรเงี้ยหมดเขตก็ต้องบอกไง โอเงียบ เพราะว่าโอเงียบ
พูดน้อย แต่ถ้าออกจากบ้านแล้วพูดเยอะ เป็นไง สไตล์นะคะ เอ็นดู แล้วเมื่อสักครู่ก็คือรายการสรุป

การของมาริโอ แต่แต่พอมาริโอเจอนิกกี้ แต่มาริโอไม่ค่อยพูด
ก็ต้องยอมแพ้ไงนิกกี้พูดกลายเป็นเหมือนนิกกี้เป็นเจ้าของรายการ โอ้เพราะว่านิกกี้ก็แรงใต้ว่าพรื้พูดไปก็พันหูพันพันไปฟังไม่รู้เรื่อง